พาคุณผู้ชมไปติดตามความคืบหน้าหลังจากเกิดเหตุระทึก
วันนี้เนี่ยผู้โดยสารแล้วก็ลูกเรือที่โดยสารมากับสายการบินของอียิปต์
ลุ้นกันมากว่าฉันจะไปถึงจุดหมายไหม

ทางตอนเหนือของอียิปต์จะมุ่งหน้าไปยังกรุงไคโรเนี่ย
แต่ว่าเกิดการจี้กลางอากาศเกิดขึ้น
แล้วสลัดอากาศเนี่ยก็ต้องการจะให้เครื่องบินลำนี้ไปลงจอดที่ไซปรัส
ล่าสุดนี้ตำรวจบอกว่าสามารถที่จะควบคุมตัวคนก่อเหตุได้แล้วนะครับ
ย้อนรอยไปดูความเคลื่อนไหวในเหตุการณ์นี้กันครับ
คุณผู้ชมครับ รัฐมนตรีต่างประเทศของไซปรัสนั้นนะครับบอกว่า
เหตุการณ์การจี้เครื่องบินของสายการบินอียิปต์
ซึ่งจอดที่ท่ากาศยานานาชาติลานาคาของไซปรัส

ผู้โดยสารลูกเรือทั้งหมด

ถูกปล่อยตัวออกมาจากสนามบิน
และอยู่ในอาการปลอดภัยแล้ว
ส่วนผู้ก่อเหตุที่จี้เครื่องบินนั้น
ถูกตำรวจจับกลุ่มเอาไว้ได้แล้วหลังจากมีการเจรจานะครับ
รัฐมนตรีต่างประเทศไซปรัสนั้นยังบอกอีกด้วยว่า
ส ประธานาธิบดีของไซปรัสนั้นก็บอกว่าเหตุการณ์การจี้เครื่องบินในครั้งนี้ ไม่เกี่ยวข้องกันกับเหตุก่อการร้าย สรุปหรือยังครับคุณรสลินณขณะนี้
แต่ว่าจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่สรุปแรงจูงใจที่ชัดเจนในการก่อเหตุนะคะ
แต่ว่าก่อนหน้านี้ในช่วงที่มีการเจรจาระหว่างเจ้าหน้าที่กับผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
มีรายงานออกเป็นสองเรื่องค่ะ
โดยบอกว่าผู้ก่อเหตุจี้เครื่องบินต้องการพูดคุยกับ
ภรรยาชาวไซปรัสของเขา ซึ่งตอนนี้กำลังมีปัญหากัน อีกฝาก
ฝั่งหนึ่งก็บอกว่าผู้ก่อเหตุได้เรียกร้องให้มีการปล่อยตัว
ส หนึ่งแปดหนึ่ง มีผู้โดยสาร ห้าสิบหก คน ลูกเรือ เจ็ด คน แล้วก็เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยอีกหนึ่งคน ซึ่งในจำนวนผู้โดยสารมีชาวต่างชาติ
รวมอยู่ด้วยเป็นจำนวนมากเลยค่ะอย่างไรก็ตามนะคะ
สถานเอกอัครราชทูตไทยประจำอียิปต์ยืนยันว่าไม่มีคนไทยอยู่บนเครื่องบินลำดังกล่าว
เพราะฉะนั้นก็สบายใจได้นะคะ